ตลอดข่าวสัญจร

เฮยกตำบล
วันนี้เราสามคนยังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณก็ต้องขอปักหลักกันที่อลังการสวยงาม

แต่วันนี้จะพามารู้จักกับอีกหนึ่งที่สุดของดีเมืองสุพรรณ
อย่างผ้าทอลายลาวคลั่งผืนละ สองหมื่นห้าพัน บาทชวนชิม
และดูสารพัดผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากแห้วที่คุณต้องร้องว้าว
และสนุกสนานกับจังหวะของคณะแตรวงของเมืองสุพรรณ
ที่มีมากที่สุดถึงห้าสิบคณะ

และแขกรับเชิญที่มาร่วมเฮกับเราก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ

นครสวรรค์
ค่ะพี่ สวัสดีค่ะ เปิดรายการมาแบบโจ๊ะพรึมๆขนาด นี้ เออ
เราก็จะต้องพูดถึงเรื่องของวงดนตรีที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานโอ้ย
ผมไฟหรือว่างานฟรีงานฟรีก็ไป
ไปนะ ทุกงานจะต้องได้ยินเสียงและทุกคนก็จะคุ้นเคยกับเสียงแบบนี้
ขอต้อนรับวงดนตรีแตรวงของเราเลยจ้า

แค่ดนตรีขึ้นมานี่ก็มีความสุขแล้วใช่ไหมล่ะครับ
นี่คือคณะแตรวงขวัญใจบ้านดอนมะเกลืออำเภอบางปะมา
และคณะนี้ก็ไม่ธรรมดาเขาคว้าแชมป์ระดับประเทศมาแล้วสองครั้ง
คือปีหกสามและปีล่าสุดนี้สดร้อน
วันนี้ยกคณะกันมาเอ้ยมากันทั้งคณะเลย โอ้โหสุด

สงสัยอยากรู้เรื่องของแต่วงนิดนึง
มีหลากหลายจังหวะด้วยถูกไหมคะ?
มันมีช้าเร็วเร็วมากเร็วมากที่สุดมีกี่จังหวะทั้งหมด

สาธิตรำวงเป็นยังไงจัดไป

ต่อไปจะเป็นจังหวะที่ไวขึ้นนะครับ

ยังไม่ทัน

จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีห้าสิบวง

เฉพาะบางปะม้า ยี่สิบ วง
นะครับ เราก็จะมี การครับ โอ้โห บางปะมาอย่างเดียวยี่สิบเลยเหรอพ่อเหรอ

คำว่าอร่อยของแตรวงนี่คือยังไงคะ

นางรำ นางรำจะเป็นคนตัดสินว่า อา
แต่วงนี้มัน อร่อย หรือไม่
ขึ้นอยู่กับนางรำนั่นเองที่จะเป็นคนตัดสินนะคะ
ร่อยเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาประกวดหานางรำตัวตึง

เพราะตอนนี้จะพามาทึ่งกันกับอีกหนึ่งของดีสุพรรณ
อย่างผ้าทอเหล่าครั่งที่มีศิลปะการทอที่วิจิตรงดงาม
ถึงขนาดที่บางผืนเนี่ยราคาพุ่งสูงเกินหลักหมื่นกันเลยนะครับ

คุณกิ๊กจะบอกว่าผ้าที่เราใส่อยู่เนี่ยเป็นผ้าพื้นเมืองขึ้นชื่อของทางสุพรรณบุรี
เรียกว่าผ้าทอลาวครั่งเลยไหมคะ ก็อันนี้นะ
เป็น เป็นผ้าพื้นเมืองเอกลักษณ์นะครับ
ก็คือของชุมชนชาติพันธุ์ลาวคลั่งครับผม ค่ะ
สมัยโบราณนั้นคือเขาจะเอาขี้ข้างนะครับเอามาย้อม

ใช่ครับเหมือนว่าเป็นแบบว่าลักษณะแมลงที่เกาะ บนต้นจามจุรีครับผม อ๋อ

ก็คือสีครั่งเนี่ยจะออกไปโทนแดงเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของผ้าทอลาวครั่งจะเป็นสีแดง

ว้าว

เมื่อกี้พยายามเอามือลูบไปแล้วนะ

ที่น้องใบตองเขาสวมใส่อยู่ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าผืนที่อยู่ที่หนึ่งหมื่น บาทครับผม

อย่าไปทำของเขาเปื้อนเสียหายนะน้องใบตอง

ตัวแข็งขึ้นมาเหมือนกดสวิตช์ปั๊บเลยครับ
ได้ข่าวว่าผืนนี้เนี่ยมีคนจองไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ต่อกันเลยกับเรื่องของแห้วหรือสมหวังดังไกลมาก
เพราะสุพรรณคือจังหวัดที่ปลูกแห้วมากที่สุด
แห้วจากใต้พื้นดินของสุพรรณ
บินดังไกลไประดับโลกแล้วล่ะครับ
กับสารพัดผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแห้ว
อย่างแห้วแช่อิ่มอบแห้งแห้วสแนคต่าง
ไข่มุกแห้วสบู่เปลือกแห้ว
วายแห้วหรือแม้กระทั่งกิมจิแห้วเขาก็มีนะครับ
แห้วเขาก็ยังแปรรูปมาทำเป็นจานกระดาษ
ดอกไม้กระดาษสวยได้อีกนะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่พัฒนามาจากวิสาหกิจชุมชน
กลุ่มสตรีแม่บ้านอสม.
ภายใต้แบรนด์แห้วมีคุณอนันต์
และที่เห็นสีสวยเสียบไม้น่ากินอยู่นี่เนี่ยครับ
เขาเรียกว่าแห้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงครับ
เจ็ดสีนี่มันสีของสมุนไพร อ่า อ่าสีสมุนไพรเจ็ดสีเนี่ยก็ประกอบด้วยสีชมพูนี่คือสีของแก่นฟ้า อ๋อ ค่ะ
สีเหลืองนี่คือสีของมะตูม

อัญชันเน้นในเรื่องของระบบระบบประสาทแล้วก็เส้นผมครับ

ใช่ครับสูตรก็พริกตาแดง

แต่ว่าใช้แห้วเป็นส่วนผสม

มันก็คงจะได้รสสัมผัสและเนื้อสัมผัสแบบกินแห้วไปด้วยกรอบๆ
ทานง่ายอร่อยแถมแปรรูปทำรายได้ให้ชุมชนเป็นอีกหนึ่งสินค้าของดังจากสุพรรณไปแล้วล่ะครับ
แต่อย่างที่บอกครับว่าเราจะปิดท้ายกันด้วยความสนุก
ตื่นเต้นจากการหานางรำตัวตึงประจำสุพรรณ
เดาไม่ออกจริงว่าใครเนี่ยจะเป็นตัวตึงที่สุด
งั้นเรามาลุ้นไปพร้อม

รางวัลที่หนึ่งได้แก่
มาดูกันว่ารางวัลจะตกเป็นของใครที่เต้นได้อร่อยที่สุด
ข้าวนอกหน้า

ชุดดำนี่เด่นๆเลย

เหมาะสมโดดเด่นจัดจ้านก็รับรางวัลจากไทยรัฐทีวีไปเลยครับ
ส่วนรางวัลชมเชยก็เหมาะสมเช่นกันนะยินดีด้วยนะครับ โอ้โห

แล้วก็สำคัญคืออยากจะขออนุญาตพีอาร์ประชาสัมพันธ์หน่อย
วันพรุ่งนี้ก็ติดตามกันด้วยนะจริงเขาเริ่มกันตั้งแต่วันนี้แหละ
กับงานทิ้งกระจาดนะครับงานบุญใหญ่ของชาวสุพรรณบุรีเขา
แล้วก็ติดตามพวกเรากันได้แบบนี้ในวันพรุ่งนี้ด้วย

วันนี้เราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ
ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
และขอบคุณผลิตภัณฑ์นมเปรี้ยวบีทราเก้นไลท์ค่ะ
สุดยอดเลย